วงการสงฆ์ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้แผ่ว
ล่าสุดมีภาพหลวงพี่เจ้ามือเนรเป็นขา
นั่งเล่นไพ่กันกินซูชิกันแบบนี้ โอ้โห
ภาพออกมาโอ้โหเนี่ยเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับ
ภาพนี้ทางด้านของเพจแม่ทัพลิงจุ๊กรูนำมาโพสต์เอาไว้เป็นภาพของพระ
กำลังนั่งล้อมวงเล่นไพ่กันในกุฏินั่นแหละครับพร้อมข้อความทางบ้านฝากมาครับ
ในรูปเล่นไพ่จัดงานวันเกิด เขาใช้คำว่าขออภัยนะ ค่ะ
กเหล้ามาตอนกลางคืนวัดแพรกนะฮะที่ตำบลบางรักใหญ่
ต้องเล่นไพ่ด้วยเหรอคะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสินะฮะทานแล้วทาน
ดึกดึกแบบนี้ไม่ได้เออนะฮะทีมข่าวเราก็เดินทางไป
ที่วัดดังกล่าวแล้วคุณผู้ชมตามบ่อแสที่เพจเขาโพสต์เอาไว้
ไปเมื่อวานครับซึ่งทางวัดเองกำลังมีการจัดงานประจำปี

ก็มีการฉายหนังกลางโปรงกลางแปลงกันไป
ก็ไปเจอกับพระครูเกษมธีรคุณนะครับท่านเจ้า
ว่าท่านก็ยอมรับภาพที่เกิดขึ้นน่ะ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่วัดจริง
แต่แต่แต่เป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
เหตุการณ์นั้นทางวัดมีการนำตู้เงินบริจาคในวัด
มาช่วยกันนับเงินเพื่อเอาไปฝากเข้าบัญชีของวัด
ซึ่งมีพระซึ่งทำหน้าที่เป็นสหธรรมิกของวัดเนี่ย

แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างการนับเงินเนี่ยก็มีการนำไพ่ขึ้นมา
ที่มีคนนำมาถวายไอ้ไข่เนี่ย
ก็มีการออกมานั่งเล่นเป็นการหยอกล้อกันด้วยความคึกขนอง

ไม่ได้เอามาเล่นกันนับเงินเอาพนันขันต่อกันจริงแต่อย่างใด
ซึ่งในเหตุการณ์นั้นท่านเจ้าอาวาสก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย
โดยที่ไม่รู้ว่าอดีตพระรูปนั้นเนี่ย
ซึ่งปัจจุบันศึกไปนานแล้วก็เป็นคารวาส
แอบถ่ายภาพนี้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก่อนจะมารู้ตัวเขาก็มีปัญหากันกับพระรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ในวงนั้น
หลังจากที่อดีตพระรูปนี้ศึกไปก็มีความพยายาม
เหลือเกินที่จะส่งรูปนี้ออกไปร้องเรียนที่ต่างตามเพจต่าง
เพื่อต้องการให้พระคู่กรณีที่อยู่ในรูปศึกออกมาเหมือนกัน
ซึ่งต่อมาพระคู่กรณีก็ตัดสินใจศึกออกมาเหมือนกัน
ตามที่เคยถูกขู่เอาไว้อะไรแบบนี้
ประมาณว่าเนี่ยนะถ้าเกิดไม่ศึกนะจะเอาภาพนี้ไปแฉอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วศึกไปแล้วนะฮะอ่า
พระครูเกษมธิรคุณท่านบอกต่อว่าท่านเองเนี่ยก็ไม่รู้เจตนาของคารวาสคนนี้นะ
ว่ามีวัตถุประสงค์หรือว่าต้องการอะไรเพราะว่าหลังตกเป็นข่าวเนี่ย
ทางเจ้าคณะอำเภอกับทางภูมิในการสำนักพุทธเองก็เข้าไปสอบถามแล้วนะฮะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่เอาภาพเก่าไปร้องเรียนใหม่ในขณะนี้เนี่ยนะ
ช่วงที่วัดกำลังมีการจัดงานประจำปีอยู่เนี่ย
หวังดิสเครดิตของทางวัดหรือไม่
ไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสครับ ภาพนี้มันไม่ใช่ภาพใหม่ที่เพิ่งเกิดมันเป็นภาพตั้งแต่ปีหกสี่ซึ่ง เราก็ไม่ไม่ทราบเจตนาของของผู้ที่โพสต์ว่า โพสต์เพื่ออะไรต้องรอ ทางผู้ใหญ่ว่าจะจะให้ไปชี้แจงวันไหนก็ต้องต้องต้องรอฟัง ก็ต้อง ชี้แจงเรื่องจก็จะชี้แจงเรื่องจริงแบบริงอย่างนี้เองเพราะว่าหนึ่ง ไม่ไม่ได้ปฏิเสธ
ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่า มันเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปีหกสี่ดังที่ได้บอก เป็นว่าเหตุการณ์เกิดจริงเป็นภาพเก่าแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามความจริงที่มีการบอกว่านั่งล้อมวงเล่นไพ่ดื่มนั่นกินนี่กันไป เป็นการนับเงินแต่ว่าเอาไพ่ที่ญาติโยมมาถวายไอ้ไข่มานั่งหยอกล้อกันเฉยๆก็ดำเนินการสอบสวนกันไปนะครับอืม